ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูโอ้โหขบวนนี้ยิ่งใหญ่ตระการตานี่
ล้อมาเพียบ เป็น แฟน นี่ อุ้ย นี่กฐินเหรอคะ โชว์รูมเหรอคะ?
เป็นแฟนสิบล้อต้องรอสิบโมง ขวัญใจสิบล้อ แม่คิ้วโก่ง
เป็นขบวนรถบรรทุกบรรทุกบุญครับมาเลยเยอะจริงกว่าห้าสิบคัน
จากทั่วจังหวัดสุราธานีครับมาร่วมประเพณีกฐินที่วัดนันทาราม
ในพื้นที่หมู่สามตำบลท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานีครับ
เขาบรรทุกอะไรมาบรรทุกดินครับ
แล้วก็ติดกระถิ่นพุ่มผ้าป่าเอาไว้หน้ารถทุกคันเลยนะครับ
ภายใต้ภายในงานนี้ครับก็คืองานทอดกระถิ่นที่ชื่อว่า
ขนเงินขนดินขนกระถิ่นเข้าวั ด โอ้ชื่อ ดีมาก
สุดยอดเลยล่ะบรรยากาศตลอดเส้นทางก็มีชาวบ้านมาร่วมการทำบุญเนี่ยเยอะเลยนะครับ
สนุกสนานเลยทีเดียวนี่ดูลีลาดูลีลา
แต่ละขบวนนี่เขาก็มี แบบว่าคำขวัญ แล้วก็มีพุ่มกระถิ่นแบบนี้

ถูกต้องครับพอมาถึงที่วัดเขาก็เวียนรอบโบสถ์สามรอบ
แล้วจึงประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปก็ถือว่าเป็นขบวนกระถิ่นที่แปลกตาดีนะ
แล้วก็ยิ่งใหญ่สมกับความใหญ่ของรถบรรทุก
ขบวนยาวมาก บรรทุกบุญบรรทุกดินบรรทุกกำลังศรัทธา
น้องประชาชน โอ้โหดีนะสีสันนี่ก็มีมาให้ติดตามกันนะ ครับ
ในงานบุญงานประเพณีต่างนี่ก็มีสีสันสนุกด้วย
ใครบอกว่างานบุญเนี่ยมันเป็นของคนอายุเยอะของคนแก่ไม่จริง
วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยก็สนุกสนานกันได้นะคะและที่สำคัญได้บุญด้วย
เห็นขบวนกระถิ่นของคุณชนะเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งสีสันของขบวนกระถิ่นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ที่นี่เนี่ยนางฟ้านางรำเขาแห่กันมารับบุญกันมากมายสนุกสนานด้วยไปติดตามกันค่ะ
คุณคุณเห็นขบวนกระถิ่นไหม

ต้องค่ะนี่คือขบวนแห่ทอดกระถิ่นของจริงกระถิ่นขึ้นยันผมเลย

มีกระถิ่นติดตัวนางรำไปด้วยแบบนี้น่ารักจริง
แถมนางรำนะคุณโอ้โหรำกันไม่มีหยุดไม่มีพักเลย
ก็เป็นการสร้างสีสันให้กับพิธีทอดกระถิ่นของวัดอ่างศิลาตะบนอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเลยนะคะ
มีแต่ความสนุกสนานคื้นเคลงตลอดเส้นทางเลย
ในขบวนเนี่ยเขาแต่งแฟนซีกันด้วยนะคุณ จัดหนักจัดเต็มเลย
ใช่ค่ะสีเขียวสีแดงมากันเพียบเลยนะคะ
คือคนที่อยู่ชาวบ้านที่ยืนอยู่เนี่ยเขาก็สนุกสนานตามไปด้วยร่วมขบวนกันมาด้วยก็มากมายนะคะ
ขบวนเขาก็แห่กันไปองค์กระถิ่นเนี่ยแห่ไปรอบโบสถ์แล้วนะคุณ ครับ
แต่นางรำอะยังไงยังไม่ถึงเลยอะเนี่ยคุณเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าประมาณสามเก้าถอยหลังห้าเก้า ใช่ค่ะขบวนแห่รอบโบสถ์เสร็จแล้วสามรอบ
จะถึงเมื่อไหร่เนี่ย นั่นน่ะสิคุณถ้ารู้อย่างนี้ได้ให้ออกตั้งแต่เมื่อวาน

โดยการจัดงานครั้งนี้นะคะถือเป็นประเพณีงานบุญที่มีชาวบ้านมาร่วมบุญเป็นจำนวนมาก
คุณค่ะได้เงินเข้าวัดจำนวน สองล้านสองแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาทเลยนะคุณนะ
เยอะมากเลขสวยด้วยอะ
กองกระถิ่นแต่ละกองเขาจะนับเลขกันนับเงินกัน นับเลขให้อีกทีนึง
ผมว่าบอกเป็นหลักดีกว่าเป็นหลักจำนวนเงินดีกว่า
ส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้ฉันพูดจริงเวลาทอดกระถิ่นเสร็จแล้วเขาก็จะมีการนับจำนวนเงิน
แล้วนั่นแหละค่ะเราก็จะนำจำนวนเงินตัวเลขต่างไปเสี่ยงโชค
ก็เป็นความเชื่ออันนี้พูดก็พูดดิฉันรู้คุณก็ทำ
ดิฉันก็ทำเหมือนกัน

จริงแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นการบริจาคเงินทำบุญทอดกระถิ่นเนี่ยนะ
มันก็เหมือนเป็นการบริจาคเงินไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
แล้วที่สำคัญคือใครมีมากทำมากใครมีน้อยทำน้อย
อันนี้มันขึ้นอยู่ตามกำลังศรัทธานั่นเองค่ะ

บางทีนะพอไปนับเรื่องของตัวเลขจำนวนเงินของกระถิ่นเนี่ย

เอ้าเราทำบุญเราก็หวังว่ามันจะได้โชคได้ลาบไง
บางคนถูกรางวัลก็โชคดีกันไป
แต่ส่วนใหญ่อันนี้ต้องยอมรับว่ามักจะอกหักทุกที
แต่ก็ไม่เป็นไรคือจริงแล้วดิฉันคิดว่าคนที่ไปเสี่ยงโชคเนี่ย
ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก

ก็ซื้อแบบสนุกสนานขำกันไป
หรือบางครั้งเนี่ยนะคะเงินที่สมทบมาแล้วเนี่ยนะ

คนก็จะทำบุญเพิ่มให้มันได้เลขสวยก็มีเหมือนกันนะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธากันไปนะคะ ดูไลน์คุณผู้ชม